ก็ยังมีอีกหนึ่งการฝึกผสมร่วมทางอากาศ
ระหว่างกองทัพอากาศของไทยสิงคโปร์แล้วก็สหรัฐอเมริกา
ซึ่งก็ดำเนินมาเป็นปีที่ ยี่สิบสาม แล้วนะครับ
ถือว่าเป็นการฝึกใช้กำลังทางอากาศที่ใหญ่ที่สุด
ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
และในปีนี้ก็ได้เน้นในเรื่องของการใช้อากาศยาน
ไร้คนขับหรือว่าโดรนด้วย
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้งครับ
เครื่องบินรบทยอยเรียงกันที่รันเวย์

ในการฝึกผสมร่วมกันระหว่างกองทัพอากาศไทย
สิงคโปร์ และสหรัฐอเมริกา
ภายใต้รหัสการฝึกโคฟไทเกอร์
โค้บไทเกอร์ถูกจัดขึ้นติดต่อกันเป็นปีที่ ยี่สิบสา
โดยทำการฝึกภาคบังคับการที่ประเทศสิงคโปร์
ก่อนจะเดินทางมาฝึกภาคสนามที่ประเทศไทย
ที่กองบินหนึ่งจังหวัดนครราชสีมา

การบินขับไล่และการขัดขวางทางอากาศแล้ว

คือการนำเทคโนโลยีระบบเครือข่าย
และอากาศยานไร้คนขับเข้าร่วมฝึกผสม
ซึ่ง ยู เอ วี เนี่ยในการรบสมัยใหม่
ยู เอ วี จะเป็นที่เรียกว่าเป็นเซ็นเซอร์ที่สำคัญอันหนึ่ง

ทำให้เราได้ภาพที่เป็นลักษณะสถานการณ์จริง
หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่าภาพเรียลไทม์

กับว่าภัยคุกคามฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเป็นยังไงนะครับ
เราก็จะทำให้ตรงนี้เราสามารถที่จะตอบโต้

รวมถึงในอนาคตสิ่งนี้ที่เราเรียนรู้จากตรงนี้เนี่ย

ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในอนาคต

ซึ่งตรงนี้กองทัพอากาศก็ได้มีการดำเนินการอยู่นะครับ
อากาศยานและยุทโธปกรณ์ชั้นนำจากทั้งสามประเทศ

ถูกนำมาประกอบกันเป็นกำลังขนาดใหญ่ที่สุด
ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
นักบินจะได้เรียนรู้ประสบการณ์รบจริง

การวางแผนการบินมากกว่า แปดร้อย เที่ยวบิน
เพื่อเสริมสร้างประสบการณ์ให้กับนักบิน

ระหว่างกองทัพอากาศของทั้งสามประเทศ
นักกีฬาเราก็ไม่ได้แข่งทุกวันใช่ไหมครับ

เช่นกันครับกำลังทางทหารเนี่ย

ก็จะมีฝึกซ้อมนะฮะเช่นกันคล้ายนักกีฬา
ฝึกซ้อมย่อยฝึกซ้อมใหญ่ฝึกซ้อมอะไรต่าง
ฝึกซ้อมให้เหมือนจริงเพื่อให้เรามีประสบการณ์
กำลังทหารถ้าให้ดีที่สุดคือทหารที่ผ่านการลบ

เพื่อวันหนึ่งถ้าเกิดเรามีการปฏิบัติการจริงขึ้นมา
เราต้องพร้อมที่ปฏิบัติการได้ทันทีทันใด
เพราะเมื่อเรามีการลบเมื่อไหร่

ทหารจะต้องมีความพร้อมรบเพื่อปกป้องประเทศชาติ
เหนือจากการฝึกซ้อมทางยุทธวิธี
และพัฒนาศักยภาพให้กับกองทัพอากาศแล้ว
คบไทเกอร์ก็เสมือนเป็นอีกหนึ่งเวทีที่ทั้งสามประเทศ
จะใช้เพื่อกระชับความสัมพันธ์ทางการทหารระหว่างกันอีกด้วย
เจนศักดิ์แซ่อึ้ง ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน